อันนี้มีการแชร์พฤติกรรมของคนขับรถยนต์คันหนึ่ง
คือเขาพยายามจะขับถอยจอดข้างทาง
แต่เหมือนกับรถอีกคันนึงก็คงมาขวาง
คือไม่ได้เชิงจะขวางแต่ว่าทำให้เขาถอยไม่ได้

พอถอยไม่ได้โมโหเดือดขึ้นมาเนี่ย
ทำท่าควักปืนออกมาขู่เลยนะคะบอกว่าอยากเจอลูกปืนไหม
ไปดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ บีจะถอยไม่ได้บีจะเลี้ยวไป มันมีรถข้างหลังพ่อ อะไรอะพ่อพ่อไม่เอาพ่อมีลูก ติดรถข้างหลัง มันมีรถข้าง
หลังด้วยมันมีรถข้างหลังครับ

แต่เขาก็บอกไงมันมีรถเจาะข้างหลัง

แล้วนี่คือเขาเลยไปไกลพอสมควรนะ
เห็นไหมที่จอดที่ว่างนี่คือมันอยู่แบบไกลแล้วอะ

เขาจะถอยกลับมามันก็ทำให้รถอีกหลายคันที่ตามมามันต้องถอยไง
แล้วคืออำนาจบาดใหญ่มากลงมาขู่
อยากเจอลูกปืนไหมอย่างนี้เลยนะ
เออนี่ก็เป็นคลิปที่มีการเผยแพร่กันนะคะ
คลิปนี้มาจากกล้องหน้ารถ
ซึ่งคนขับรถเนี่ยเขาก็ไม่ได้ขับเร็วหรอก
ก็ขับช้าชิดซ้ายมาตามทางปกติ
แต่รถยนต์คันนี้สีบรอนทองขับเปิดไฟเลี้ยวซ้าย
แล้วก็พุ่งถอยมาคล้ายกับเขาอยากจะถอยเข้าจอด
แต่จู่รถยนต์คันนี้ใส่เกียร์ถอยหลังมา
แล้วก็ถอยหลังแบบไม่สนใจเลยว่ามีรถขวางอยู่นะ
แล้วก็บีบแตรส่งสัญญาณเตือนก็แล้ว
ก็ยังถอยมาอีกแล้วเนี่ยคนขับก็ลงมานี่
ถืออะไรมาด้วยนะคะ คนขับรถคันนี้ลดกระจกลงชะโงกหน้าออกมาต่อว่าก่อนนะคะบอกว่าทำไมไม่ยอมถอยให้ไม่มีน้ำใจ
ทางเจ้าของคลิปก็พูดไปว่าผมมีรถข้างหลังผมถอยไม่ได้ ชายเจ้าของรถยนต์ไม่พอใจค่ะ
แล้วก็เดินลงจากรถมาหยิบอาวุธที่เหน็บอยู่ที่เอวด้วย

ซึ่งเจ้าของคลิปเนี่ยเขามีทั้งภรรยาทั้งลูกนั่งกันมาในรถไง
ภรรยาก็พยายามห้ามบอกใจเย็นนะมีลูกอยู่
สุดท้ายเจ้าของคลิปนี้ก็คือรถคันนี้เนี่ยก็เลยตัดสินใจขับออกจากจุดดังกล่าวไป
จะได้ไม่เกิดเหตุบานปลายขึ้นนะคะ
หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นกันแล้วค่ะ
แล้วก็ช่วยกันชี้เบาะแสหนุ่มหัวร้อนรายนี้
จนทราบหมายเลขทะเบียนรถก็คือวแหวนกไก่หกสี่เจ็ดแปดกรุงเทพมหานคร
สถานที่เกิดเรื่องก็คือถนนใจกลางเมืองระยองก่อนถึงห้างโลตัสระยองนะคะ
ตำรวจในพื้นที่จังหวัดระยองก็จะต้องตรวจสอบและนำตัวหนุ่มคนขับรถยนต์รายนี้มาดำเนินการโดยเร็ว
เพราะพฤติกรรมนี้ถือเป็นการกระทำที่อันตรายต่อเพื่อนร่วมทางและประชาชนทั่วไปด้วยนะคะ
พกปืนไปในที่สาธารณะมันก็ไม่ถูกอยู่แล้วนะ
และยังไปข่มขู่คนอื่นอีกนี่ไปกันใหญ่เลยนะคะ
ดีที่ไม่เกิดเหตุบานปลายรุนแรงจนถึงเสียชีวิตกันนะคะ